พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวบางร้านตอนนี้เขาก็ต้องปิดแหละ

แล้วนะคะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งที่ชนบุรีเขาบอกว่าขายก็ไม่ได้ขาย
และยังมีรถมาพุ่งชนกลางดึกอีกด้วยนะคะ
สิ่งที่ฝากไว้คือกันชนด้านหน้านี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดมาแล้วค่ะ

มีการถอยแล้วก็ไปต่อค่ะ
แต่หารู้ไหมว่าคุณได้ทิ้งหลักฐานชิ้นสำคัญไว้ก็คือกันชนหน้ารถของคุณนะคะ
จุดนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะซึ่งตอนนี้สภาพพังยับเยินค่ะ
ถังก๋วยเตี๋ยวก็พังถ้วยชามแตกกระจาย
เจ้าของร้านคุณอรวรรณเอี่ยมอ่องกุมขมับเลย

เนี่ยใช้คำว่าร้านพังของจริง
ไม่รู้จะขายได้ต่อหรือเปล่าแล้วต้องซ่อมอีกกี่บาทนะคะ
บอกว่าตีห้าค่ะได้ยินเสียงโครมดังครั้งใหญ่เลย
แล้วพอลงมาดูอ้าว รถชนแล้วรถที่เกิดเหตุล่ะหายไปไหน
จะเรียกความเสียหายกับใครเนี่ยนะคะ

ตอนแรกคือเขาถอยรถแล้วเขาเหมือนเขาจะออกแล้ว
แต่ว่าเราไปเรียกเขา

ร้องไม่หยุด

แจ้งความไว้แล้วค่ะที่สพเสม็ดนะคะ
บอกว่าตอนนี้กล้องวงจรปิดได้สองจุด

ในร้านจุดที่สองก็คือตามเส้นทางที่รถคันนี้ขับไปขับมา
เขาบอกว่าทราบตัวเจ้าของรถแล้วเพราะว่ามันเห็นทะเบียนชัดเจนนะคะ
แต่เมื่อสักครู่นี้คือผู้สื่อข่าวเรานะบอกก่อนไม่ใช่คนขับรถนะ
ใช่นะคือผู้สื่อข่าวไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกับคุณตำรวจเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เขาก็เลยตำรวจเนี่ยฝากบอกเจ้าของรถเก๋งที่ขับพุ่งชนทะเบียนมันเห็นชัดเจนแล้วไม่ต้องให้ตามตัวเนาะ
เข้ามาเจอตำรวจหน่อยที่สภ.เสม็ดพูดคุยชดใช้ค่าเสียหายเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวกันหน่อยนะคะ